จะพาไปที่โคราชหน่อยค่ะคือมีบ้านของหญิงวัยหกสิบหกปีคนหนึ่งถูกไฟไหม้
ไหม้วอดทั้งหลังเลยนะคะทีนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เขาก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค
แล้วก็ไปสังเกตเห็นค่ะว่ามีรูปอยู่สามรูป
ไหม้แค่ขอบนอกแต่ว่าตัวรูปเนี่ยอยู่ครบไม่ไหม้เลย

เป็นรูปของสมเด็จโตรูปของหลวงพ่อคูณ
และพระบรมชายลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่

เออคือเขาไหม้ทั้งหลังนะแต่ว่าสามภาพนี้ไม่ไหม้เลยค่ะ
นี่คือนายภัยทูลมหาชื่นใจนะคะในอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มาพร้อมกับทหารแล้วก็คณะกิ่งกาชาติด่านขุนทศ
คุณผู้ชมดูดูภาพบ้านไม่เหลืออะไรเลยอะ
คือคือจากสภาพบ้านแล้วก็มันต้องไหม้หมดอะ

ดูไม่ออกเลยนะคะว่าตรงนี้เคยเป็นบ้าน
เป็นบ้านของนางผายโลไทยสงศ์อายุหกสิบหกปีค่ะ
ถูกไฟไหม้วอดจนไม่รู้จะวอดยังไงแล้ว

ในสภาพบ้านแบบนี้เนี่ยค่ะ
ภาพสมเด็จพระพุทธาจารย์หรือว่าสมเด็จโตพรมรังศรี
ที่มีตัวคาถาชินบัญชรพิมพ์ล้อมรอบรูปเนี่ยนะ
ถูกไฟไหม้แค่บางส่วนแต่อยู่เต็มองค์

นี่ถูกต้องพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคุณปริสุทธโธเป็นภาพขาวดำ
อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดและอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
นั่งสมาธิคู่กับพัดยศก็ไหม้แค่รอบรูปค่ะ
แต่ว่าเหลือรูปหลวงพ่อคูณเต็มองค์เหมือนสมเด็จโตเด๊ะเลย
คำถามคือทำไมถึงไม่แค่รอบรูปล่ะ

นี่คืออีกภาพหนึ่งเห็นไหมคะที่ถือไว้เห็นชัดเจนเลยนะพระบรมชายลักษณ์ของ
หลวงรัชกาลที่ เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
รูปก็ถูกไหม้รอบเหมือนกัน
แต่พระบรมชายลักษณ์เต็มพระองค์เนี่ยยังอยู่
ซึ่งนางผายบอกว่าวางเอาไว้บนหิ้งเพื่อกราบไหว้บูชาทุกวันสามภาพนี้
อาจจะเป็นไปได้ว่าใส่กรอบไว้
ก็เลยไหม้แค่กรอบนอกแต่ว่าข้างในเนี่ยมันมีกระจกมีอะไรกันเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง